มาดูเรื่องของความเชื่อดีกว่านะคะ
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
บอกว่าแม่ซื้อของเล่นไปให้กุมาร

คือตอนที่เนี่ยค่ะไปไหว้เสร็จแล้วใช่ไหม ครับ

แต่กลิ้งเล่นเป็นวงกลมที่พื้นอีกเนี่ย

อันนี้มองในมุมวิทยาศาสตร์ก็ได้
แต่ถามว่าสายมูเขารู้กันดอม
เขารู้กันเห็นแบบนี้เขารู้กันเลยนะคะ
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

ถูกลอตเตอรี่เอาของเล่นไปให้กุมาร
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่านะคะแต่ว่าคนที่เขาอยู่สายมู
เขามีความเชื่อเกี่ยวกับสายมูเขาบอกว่าเขาเชื่อนะคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่ประตูถูกผลักออกไป
แล้วเกิดลมดูดแรงสั่นสะเทือนอะไร
ก็เลยทำให้ลูกฟุตบอลกลิ้งตกลงมา
แล้วก็มาม้วนตัวแบบนี้นะคะ
ว่าแต่บ้านเลขที่เนี่ย ไม่ได้บอก บอกไหม
แต่ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับข่าวนี้ครับ